เหมือนผู้ชายกลุ่มนี้ดิฉันขออนุญาตใช้คำว่ากลุ่ม

แต่ถูกหลอกถูกเชิดเงิน
ถูกเชิดของถูกขโมยรถ

หลอกซ้ำหลอกซากค่ะ
คือต้องเล่าคร่าวให้คุณผู้ชมฟังถ้าใครยังไม่รู้จักครูวา
ครูวาเป็นข้าราชการครูนะคะใส่ชุดสีกากีเลยในรูปโปรไฟล์เนี่ย
หญิงป่ะ เป็นผู้หญิงหน้าตาดีเลย
เขาให้ฉายาว่านางฟ้าใบเกอร์สมุทรปราการ
คบหาดูใจกับผู้ชายคนหนึ่ง
เดือนผ่านไปตกลงใจว่าจะอยู่กินกันฉันสามีภรรยาจะแต่งงานกัน
หายตัวไป หายตัวไปไม่พอทองที่บ้านเขาหายไปด้วย เงิน ในบัญชีเขาก็หายไปด้วยไป ไล่ตามหาเท่าไหร่ไม่เจอถึงขั้นหาทะเบียนราษฎร์ หาให้ตายก็ไม่เจอค่ะเพราะคำนำหน้าชื่อเป็นนาย อ้าว อ้า วเออค่ะ ครับ ไม่ใช่ นางสาว อ๋อ
ซึ่งผู้ชายเขาไม่รู้เหรอ ไม่รู้
อยู่กันมาห้าเดือนเพิ่งรู้ว่าครูวาเป็นนาย
ไม่พอไปเจอเหยื่ออีกรายหนึ่งโดนเชิดบิ๊กไบท์ไป ค่ะ

โทรศัพท์คุยกับครูวาครูวาบอก
เมื่อวานตกลงกันว่าเดี๋ยวเอารถมาคืน
นี่เขาน้ำตาไหลร้องไห้โฮเลยนะได้รถมาคืน
แต่คนที่มาคืนไม่ใช่วาคุณผู้ชมไปดู
รู้สึกดีใจครับที่ผมตามหามาตั้งหลายเดือน
ใช่ครับมันขอแค่รถอะ
นี่คือนายเบียร์หรือนายธีรพงศ์ช้อนรำนะคะ
หนึ่งในเหยื่อของครูวาค่ะ
ราคากว่าสี่แสนบาทของตัวเองกลับคืนมา
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาประกาศขายรถคันนี้
เป็นการขายผ่อนขายต่อขายผ่อนต่อกันนะคะ
ในเฟซบุ๊กหมื่นแปดแล้วก็ผ่อนไฟแนนซ์ต่อ
ครูวาติดต่อมาค่ะว่าเดี๋ยวมีเงินหมื่นแปดส่งให้เลย

เดือนพอซื้อหมื่นแปดไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมเดือนแรกผ่อนดี
เดือนที่สองผ่อนดีเดือนที่สามหายไปเลยค่ะ เริ่มไม่ผ่อนแล้ว
ไม่ผ่อนเลยไฟแนนซ์ก็โทรมาตามกับเบียร์เบียร์ก็เดือดร้อนมาก
สุดท้ายโทรคุยกันตอนที่นักข่าวเราไปสัมภาษณ์เบียร์ ค่ะ
เขาโทรหาครูวาครูวารับด้วยนะบอกว่าไปทำหน้าอยู่ที่สระบุรี
แต่ว่าเดี๋ยววันอาทิตย์กลับมากรุงเทพทันแน่นอนเดี๋ยวเอารถมาให้
เขาก็ถามเลยว่ารถเขายังอยู่ไหมอยู่รถอยู่บ้านเพื่อนที่ดอนเมือง
นี่ค่ะเมื่อสักครู่เห็นมีคนขี่รถมาคืนป่ะ
ให้เพื่อนมาคืน อืม นี่นี่นี่ นี่นี่ใช่ นี่ไง นี่ไงเห็นไหมเป็น ผู้ชายใส่เสื้อสีเขียวใช่ไหมนี่นี่นี่งงว่าทำไมวาไม่มา คุณรู้ไหมคนนี้คือใคร คนนี้คือแป้ง แฟนเก่าครูวา และเป็น เหยื่ออีกคนของค เออใช่ฮะ คนนี้คือใคร คะ อ๋ อ
แป้งช่วยเอามอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์คันนี้ขี่ไปคืนเพื่อนให้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวจะคืนค่าทองสามบาทให้ก็เลยต้องทำ
ตอนนี้แป้งถูกคุมตัวไปสอบสวนอยู่ที่โรงพักจ้ะ

แป้งเออเอาไหนบอกไปทำหน้าสระบุรีตอนนี้เป็นงูสวัสดิ์อีกแล้วนะคะครูวา
ทีนี้ปรากฏว่าครูวาเคยคบกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชุมพรอีก

คือบ้าน ชุมพร ครูวาไปไหนเราไปด้วย เออกลับลงไปเลยไปเจอร้อยตรีวีรศักดิ์ศิลปะเสวตวัยห้าสิบเก้าปีพร้อมครอบครัว เขาบอกว่าไม่ใช่แค่ผมหรอกที่ตกเป็นเหยื่อ นี่ค่ะท่านนี้ค่ะ

วันหนึ่งครูวาเอาสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท

ภรรยาก็ดีใจเอาไปเก็บรวมไว้กับของครอบครัว
พาครูวาไปดูตู้ด้วยนะเอาเก็บไว้นี่นะลูก
ต่อมาเดินทางไปทำธุระที่กรุงเทพ
ลูกชายกลับมาจากชายแดนใต้ก็พาครูวามานอนค้างที่บ้าน
พอกลับจากกรุงเทพ ทองหายเกลี้ยงเลย
อะไรเงี้ยแต่งตัวอะไรเงี้ย อ๋อคือคือคือ ตอนที่มีอะไรกันแล้วก็ยังไม่
รู้เลยว่าเป็น ว่าเป็นผู้ชาย ทุกอย่างเหมือนผู้หญิงเป๊ะหมด ทุกอย่างเหมือน โอ้ แต่ว่าเวลามันมันถอดแบบเราเวลาเห็นข้างล่างมันเหมือนมันเหมือนผู้ชายลูกก็มอง เพราะว่ามีคนทักลูกมาลูกก็ดูว่าคนขาดก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนี่หว่า แต่แต่จริง ๆก็คือว่า
เสียงเสียงเสียงเขาจะแหบแหบหน่อยนึงมันก็ก็ก็ เสียงก็จะ ที่สองเขาสัมภาษณ์นะเสียงก็จะแหบ เสียง
เสียงผู้ชายเนี่ยคือแม่เขาโทรหาลูกชายเขา
อดีตแฟนครูวาเขาพูดผ่านทางโทรศัพท์มาก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไห
แต่ว่าก็บอกชัดเจนว่าคือไม่รู้แล้วเป็นผู้ชายนะ
ก็มันเหมือนผู้หญิงไปสมดเอาคุณผู้ชมเรามาดูวิวัฒนาการของครูวากันหน่อยดีไหมคะ
ขึ้นมาเลยเขาเปลี่ยนมาหลายชื่อแล้วนะ
อืมอาจจะมีเปรียบเทียบนี่

นายพานุพงศ์อำภาวันแต่รูปร่างหน้าตารูปทรงดูเป็นผู้หญิงแล้วนะ
ชื่อนายปพิชยาอำภาวัน
ถ้าไม่เขียนชื่อนำหน้าก็คงจะไม่ทราบเป็นผู้ชาย
และล่าสุดชื่อนายทันทิชาสะสิโชติกุลวงศ์

ครูวาจริงแล้วชื่อเล่นชื่อโจ๊กค่ะ
นายโจ๊กค่ะเป็นลูกชายคนโตของบ้าน
พ่อครูวาที่ชื่อนายน้อยเป็นคนเล่าให้เราฟังเอง
ออกจากบ้านไปนานกว่าสิบปีแล้วเพราะว่าพ่อทะเลาะกับพ่อ
พ่อไม่พอใจไงที่ลูกคนโตแบบมีลักษณะเป็นสาวประเภทสอง
พ่อก็เลยไล่ออกจากบ้านก็เลยไม่ได้ติดต่อกันเลยนะ
นานทีถึงจะโทรมาถามถ่ายแล้วก็บอกแค่ว่าเป็นครูอยู่แถวดอนเมือง
พ่อบอกว่าตอนนี้พ่อก็เครียดอยากให้ลูกชายออกมาพูดออกมาเคลียร์ปัญหาทั้งหมด
ผิดถูกอะไรยังไงก็ว่ากันไปตามผิดตามถูก
ทีนี้เราก็ถามว่าพ่อแล้วยังไงเงินที่หายไปเราจะชดใช้เขายังไง
พ่อบอกพ่อไม่มีเงินนะพ่อไม่มีเงินพอที่จะไปชดใช้ให้ใครได้เลย
พ่อเองก็เป็นชาวสวนจนคนหนึ่งเพราะฉะนั้นวาวาออกมา
ไม่ใช่วาสิโจ๊กโจ๊กโจ๊กออกมาเคลียร์เถอะโจ๊กออกมาจัดการเนี่ยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชม ปัจจุบันนี่คือโจ๊กปัจจุบันค่ะ
คือเมื่อวานนี้ค่ะหลังจากที่เราพยายามติดต่อครูวาเนี่ยไปสักพักหนึ่งนะคะ
ให้ข้อมูลกับนักข่าวบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะไปหลอกใคร
ผู้ชายสามสี่คนที่พยายามพลั่งพลูออกมาบอกว่าตกเป็นเหยื่อของเธอเนี่ย
รู้จักกับคนล่าสุดเพียงคนเดียวและไม่ได้หลอกใคร
ไม่ได้ขโมยเงินใครส่วนนี้คุณเห็นไหม
ข้าราชการศรีกากีแต่ตัวเองบอกว่า
ตัวเองเป็นครูของโรงเรียนเอกชนจริง
ไม่ได้เป็นข้าราชการแล้วทำไมคุณถึงแต่งชุดศรีกากีได้

นับรวมประเด็นที่ไปเช่าห้องพักแล้วเปิดเป็นเนอร์เซอรี่ไม่บอกเจ้าของ
จนเขามีปัญหากันไปจะฟ้องกันอยู่นี่เหมือนกัน

ถ้าเกิดมีความคืบหน้าไม่แน่ใจว่าเป็นวาลวงโลกหรือเปล่านะคะ